โลกโซเชียลได้มีการเผยแพร่ภาพของชายชราสุดรันทศนะครับ
อาศัยเพียงคนเดียวระหว่างทางขึ้นดอยสุเทพ
มีคนแชร์ภาพนี้แล้วก็เข้าไปให้กำลังใจกันจำนวนมากครับ
จากกรณีที่มีกู้ภัยใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่ารถบัมอาร์บีแชร์เรื่องราวของตาสี
ซึ่งเป็นชายชะลาอำมพลึกนะครับ
ถูกทอดทิ้งให้อยู่ตามลำพังในบ้านมุงสังกษีแก่เก่า
บริเวณทางขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร
ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดเชียงใหม่
ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงบริเวณระหว่างกิโลเมตรที่ หกถึงเจ็ด

ปุย พบเป็นชายชราทราบชื่อคือนายบุญศรีปัญญาอายุ หกสิบสอง ปี
อาศัยอยู่เพียงคนเดียวในบ้านไม้ปลูกเป็นเพลิงสังกษีชั้นเดียว
ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หกสิบเก้า หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีพระธุดงค์นำข้าว
ไว้ประทังชีวิต ตาสีเปิดเผยชะตาชีวิตให้ฟังว่าครอบครัวอาศัยอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ
ดอยสุเทพปุยมานานแล้วจนพ่อแม่เสียชีวิต
ต่อมาตัวเองมีครอบครัวและทำงานเป็นลูกจ้างกับสำนักงานป่าไม้
ก่อนประสบอุบัติเหตุพลัดตกจากต้นไม้
กระดูกสันหลังแตกกลายเป็นคนพิการไม่สามารถทำงานได้
ต้องอาศัยเบี้ยคนพิการและเบี้ยคนสูงอายุเดือนละราว หนึ่งพันสองร้อย บาท
มาใช้จ่ายเป็นค่าไฟและค่าอาหารประทังชีวิต

เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ภรรยาเสียชีวิต
ไม่นานลูกสาวอีกคนก็เสียชีวิต
ส่วนลูกชายก็หายสาบศูนย์ติดต่อไม่ได้มาหลายปี
โชคดีที่มีหลานชายที่อยู่ต่างอำเภอขึ้นมาเยี่ยมเยี่ยนบ้าง
ส่วนน้องชายทำงานเป็นลูกจ้างอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ย
ก็มาเยี่ยมเดือนละครั้งพร้อมกับซื้อของใช้จำเป็นมามอบให้

แต่ก็ยังดีที่พอจะช่วยเหลือตัวเองได้บ้าง
สามารถจะคลานไปห้องน้ำทำอาหารเองได้บ้าง
สอบถามพระทุดงทราบว่าเมื่อสิบปีที่แล้วท่านได้มาทุดงบริเวณนี้
และพบตาศรีนอนเป็นอมพลึกอยู่
หลังจากเวลาผ่านไปก็เดินทางกลับมาจากจังหวัดอุบล
เพื่อมาเยี่ยมตาศรีพร้อมซื้อของใช้ส่วนตัวและสิ่งของจำเป็นมามอบให้
และจัดข้าวของที่ตาศรีต้องใช้เอาไว้ใกล้ๆตัวด้วยครับ